เล่าถามก่อนอะไรเอ่ยน่ากลัวรองน้องจากโรคโควิดระบาด
ผมว่าโจรนี่แหละ ยากแล้ว แบงค์พันปลอมระบาด มาอีกแล้วพี่เบิร์ตนี่ค่ะ เออ โอ้โห
แบงค์พันธุ์ปลอม ค่ะ ใคร โดนเข้าไปจุกเลยนะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อายุทยาเป็นรายล่าสุดที่โดนค่ะ
โอ้โห เออมันเอาแบงค์พันธุ์มาจ่ายซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบ
มูลค่าของลอตเตอรี่เนี่ยมันสองร้อยบาทสองใบก็สองร้อยบาทใบละหนึ่งร้อยบาท
แล้วคุณป้าท่านนี้ทอนแบงค์จริงไปอีกแปดร้อยบาท
ถ้าผู้ชายคนที่มาซื้อเนี่ยไม่ได้ตั้งใจก็เอามาคืนซะ
แต่ถ้าตั้งใจคุณรู้ไว้เลยนะ ว่าคุณทำให้คุณป้าเนี่ยยากลำบากนะคะ
แล้วคุณมิจฉาชีพเนี่ยกำไรทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะ
ได้เงินจริงไปแปดร้อยบาทแถมลอตเตอรี่อีกสองใบด้วย
แล้วถ้าเกิดถูกรางวัลอีก เออได้ไปอีกนะคะ
นี่คุณป้าโชว์ให้เราดูคุณป้าท่านนี้นะคะที่ตกเป็นเหยื่อ
เอาว่าเป็นเหยื่อก่อนแล้วกันนะตอนนี้นะชื่อว่าคุณป้าจำเนียนทองอ่อน
อายุหกสิบเอ็ดปีค่ะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่เดิมทีเดียวเนี่ย
คุณป้าเป็นชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะแต่มาขายลอตเตอรี่อยู่ที่อายุทยา
คุณป้ายืนถือแบงค์พันธุ์ปลอมให้นักข่าวของเราดู
หลังจากที่โดนลูกค้านำแบงค์พันธุ์ปลอมใบนี้แหละค่ะมาหลอกซื้อลอตเตอรี่
แล้วคุณป้าจ่ายเงินทอนไปเป็นเงินจริงแปดร้อยบาทพร้อมกับลอตเตอรี่อีกสองใบ
จำเนียนแกเล่าว่าทุกวันแกจะปั่นจักรยานมาขายริมถนนโรจนะ
หน้าหอพักสมายแลนด์ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นประจำทุกงวดมาขายตรงนี้แหละตั้งแต่เช้าจนถึงพบค่ำ
กระทั่งหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ชายอายุสักประมาณสามสิบปีขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดด้านหน้า
จอดด้านหลังของป้าแล้วก็ถามหาซื้อเลขลอตเตอรี่เลขท้าย๑๒
ป้าแกก็เลยตะโกนบอกไปว่าหนึ่งสองไม่มีมีแต่สองหนึ่งเอาไหม
ชายคนนั้นตอบกลับมาเอาแล้วหยิบลอตเตอรี่เลขท้ายหนึ่งศูนย์ไปอีกหนึ่งใบ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเอาไปสองใบนะคะป้าเอาสองใบเนี่ยยื่นให้กับชายคนนั้น
แล้วชายคนนั้นก็หยิบแบงค์พันธุ์มาจ่ายป้านะฮะป้ารับมาก็รู้สึกเอกใจแล้วแหละ
ทำไมแบงค์พันธุ์มันแปลกมันเบาป้าก็เลยถามกลับไป
ที่ชายคนนั้นน่ะถามว่าแบงค์ปลอมหรือเปล่าเนี่ยชายคนนั้นก็ตอบกลับมาทันทีว่า
ปลอมได้ยังไงก็ผมอยู่มีอยู่แบงค์พันใบเดียวเนี่ย
ป้าแกก็เลยทอนเงินให้ลูกค้าไปแปดร้อยบาทแล้วชายคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทันทีนะคะ
แต่ป้าก็ยังรู้สึกเอกใจอยู่ไม่สบายใจค่ะก็เลยเอาแบงค์นี้ไปให้ลูกสาว
ซึ่งทำงานเป็นเสมียนปั๊มอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเนี่ยดูพอลูกสาวจับดู
ลูกสาวรู้ทันทีเลยว่านี่คือแบงค์ปลอมป้าจำเนียนบอกว่าแหม
ทำกับป้าได้ทำไมถึงทำกับฉันได้ช่วงนี้โควิดระบาด
มันก็ขายลอตเตอรี่ลำบากอยู่แล้ว

แล้วลูกค้าเอาแบงค์พันธุ์ปลอมมาใช้อีก

แกบอกว่าอย่ามาทำกับแกแบบนี้เลยนะคะ
อยากให้ลูกค้ารายนี้นำมาคืน

ก็บอกกับเขาบอกว่าแบงค์ทำไมเบาจัง

อย่ามาไอ้นั่นคนแก่เลยหาเช้ากินค่ำแบบนี้

เราเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ในสตูเรา

ลูกค้าท่านนี้ตั้งใจหรือเปล่า
แต่สำหรับคุณป้าเองเนี่ยคนที่โดนเต็มเนี่ยป้าจำเนียนแกมั่นใจ
ว่าลูกค้าน่าจะจงใจนำแบงค์พันธุ์ปลอม

เพราะตอนที่ขายเป็นตอนค่ำไฟสลัว
แล้วคนซื้อก็ไม่ยอมลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์
มาเลือกซื้อด้วยตนเองนะคะ
แล้วยังมาหาเลือกซื้อกับผู้สูงอายุด้วย
ป้าแกก็เลยอยากฝากเตือนเพื่อนร่วมอาชีพ

ก่อนที่จะจ่ายเงินทอนให้กับลูกค้า
มิฉะนั้นแล้วอาจจะโดนแบบป้าจำเนียนก็เป็นไปได้นะคะ
แต่จากการสำรวจตลาดดูนะครับ
งวดนี้ลอตเตอรี่แพงจริง
ได้ไปสำรวจตลาดดูบ้างยังก๊อฟ

แพงอย่าไปหลอกคุณป้าแบบนี้เลยนะฮะ